คนแห่เก็บแบงค์พันธุ์ปลิวว่อนกลางถนน
ดูสิปลิวร่วงมาแบบนี้
นอนหลับอยู่บ้านขอให้ฝันเห็นเงินหมื่น
ขับรถออกมาถนน ขอให้ได้เจอได้เห็นเงินแสนครับ

ไม้นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไปคืนนะคะ

ค่ะต้องไปแจ้ง

ขอบคุณนะคะ พี่ก็ไม่รู้
ค่ะ ครับ

มันหล่น

นี่ครับจอดรถกันเป็นสิบสิบคันเพราะอะไร

เป็นแบงค์พันธุ์ปลิวว่อนเกลื่อนถนนครับ

เก็บมารวบรวมแล้วหาเจ้าของคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับแบงค์พันธุ์เกลื่อนถนน
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนสายรองเส้นหนึ่ง
จังหวัดขอนแก่นพลเมืองดีทั้งนั้น

ตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่และส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้นผู้หญิงผู้โพสต์เข้ามาเขียนอธิบายอีกว่า
เจอเจ้าของเงินแล้วค่ะตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบกับธนาคารแล้ว
ว่าได้ไปเบิกเงินมาจริงเป็นเจ้าของตัวจริง

ส่วนสาเหตุเธอเล่าบอกว่าเจ้าของเงินเนี่ยเป็น
คนขับรถสิบล้อจะเอาเงินหนึ่งแสนบาทฮะเพิ่งเบิกมาจากธนาคารแล้วเอาไปวางตรงที่
ที่ที่พักเท้าตรงนี้ คงลืมอะ จังหวะวางแล้วจังหวะปีนขึ้นไง ค่ะ อ๋อโอ้โฮ อ๋อโอ้โฮ
เอ้ยที่วางนะ เออแล้วพี่คงลืมนี่แหละครับ
พอขับรถออกไปเงินมันหล่นปลิวว่อนเลยครับถามว่าได้เงินคืนเท่าไหร่
พลเมืองดีช่วยกันเก็บรวบรวมมาได้ เก้าหมื่นสองพัน ก็ถือว่าโอเคอะ อุ้ยขาดอีกแปดพันนะ
ถือว่าโอเคอะหายไปแปดพันนะฮะที่หล่นไปเต็มเต็มอะ
คือหนึ่งแสน ที่หายไปก็คาดว่าโน่นอะลมมันพัดแรงอะ ค่ะ ครับ
งั้นต้องไปหาที่เหลืออีกแปดพันเออ นะฮะหรือว่าใครเก็บไปนะ
พอรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากจากกรณีนี้ก็
เอามาแจ้งตำรวจคืนตำรวจเขาซะ นะเดี๋ยวเขารู้เจ้าของแล้วนี่ ครับ
ใช่ค่ะ เอาไปเองไม่ได้นะนี่มีความ ผิดด้วยนะคุณ อืมฮะ